ไปเที่ยวผับไม่ใช่มีแค่ผู้ชายเนอะที่คอมเมนต์กัน

ผู้หญิงสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า เบนเจอร์เพศพอดีครับ
ไปเที่ยวผับแล้วโต๊ะข้างข้างนั้นเป็นกลุ่มสาวประเภทสอง
แล้วก็ไปคำเมนต์กันนึกว่าเขาไปด่านะฮะ
ผู้หญิงนะก่อเหตุเอาปืนชักชักปืนขึ้นไปยิงสาวประเภทสอง
ที่หน้าท้องสี่นัดจนบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนของกลุ่มคนเจ็บก็ไม่พอใจลากตัวผู้หญิงไปรุมตบ
รุมกระทืบหน้าร้านสะบักสะบอมทีเดียวคุณผู้ชม

นี่คือภาพวงจรปิดหน้าร้านเนี่ยครับ
เห็นปืนในมือชัดเจนเลย ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวชนิตราเดชา
เขาเอาปืนยิงขึ้นฟ้าก่อนแล้วก็ไปยิง
ใส่นายทวีเกียจยางศรีซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ที่ท้องและลำตัวรวมสี่นัดบาดเจ็บสาหัสเนี่ยครับ

ชื่อว่าผับตั้งหลักอยู่ริมถนนสามศูนย์สี่ภายในเขตเทศบาล
ตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อนของคนที่โดนยิงก็ลุมสกรรม
ผู้หญิงคนที่ยิงนั้นสะบักสบอมนะฮะแล้วก็คุมตัวไว้ส่งตำรวจต่อไป
พื้นที่เกิดเหตุนั้นมีรอยเลือดกระจายเต็มไปหมด
แล้วก็มีปลอกกระสุนจุดสองสองตกอยู่สี่นัด
แล้วก็พบปืนพกสั้นออโตเมติกขนาดจุดสองสองตกอยู่ด้วย
เพราะว่าก็มีการไปนั่งดื่มกินกันกับโต๊ะข้างอีกโต๊ะหนึ่ง
แล้วเกิดการคำเมนต์กันกับสาวประเภทสองคนนี้
นั่งอยู่โต๊ะใกล้กันมีปากเสียงกันขึ้นตัวเองก็เลยถูกท้า
ทายจึงบันดาลโทษะครับใช้ปืนที่พกมาผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยว
นะพกปืนไปด้วยนะพกปืนไปด้วยเอาปืนที่พกมายิงสาวประเภทสอง
ไปสี่นัดจนบาดเจ็บตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าไปนะฮะแล้ว
มีอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาพกอาวุธ
ปืนพร้อมกับควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะฮะ ส่วนอีกหนึ่ง
เหตุการณ์ครับมีพลเมืองดีแจ้งเข้ามาครับยังไทยรัฐทีวีบอก
ว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนเห็นนะเขาก็แจ้งเข้ามาว่า
สาวประเภทสองคนนี้คือนายทวีเกียรติชื่อเล่นคืออาร์มเนี่ยคน
เจ็บเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนที่ร้านที่เกิดเหตุซึ่งไปเที่ยว
กันเป็นประจำระหว่างกลุ่มคนเจ็บระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะกลุ่มคน
เจ็บเองก็ร้องเพลงก็หัวเราะกันเสียงดังตามภาษาเพื่อนนะไป
กันเยอะนะฮะจนคนก่อเหตุซึ่งเป็นขาเที่ยวประจำเช่นเดียว
กัน คือขาใหญ่ขาใหญ่มาเจอกันครับ นะฮะในพื้นที่เขาเรียก
อามตะโกนถามว่าพวกมึงเนี่ยเป็นอะไรกันมึงด่ากูเหรอ อ้าวไปถาม นั่น
เขาแบบนั้นนะฝ่ายคนเจ็บคืออาร์มก็ตอบว่าไม่มีใครด่าอะไร
พี่พี่เป็นอะไรเนี่ยหลังจากนั้นก็ผู้ก่อเหตุก็พูดสวนกลับ
ว่ามึงไม่รู้เหรอว่ากูเนี่ยลูกใคร อย่ามาเก่งกับกูนะ นะแล้วก็ นั่น
ชักปืนขึ้นยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดอันนี้ผู้หญิงเป็นคนพูด
หลังจากนั้นเพื่อนของผู้ก่อเหตุก็พยายามไปห้ามแล้ว
ใส่น้องอาร์มเนี่ยสามนัดกระสุนเนี่ยถูกอวัยวะเพศสำคัญ
ม้ามทั้งปอดทั้งท้องเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้น
ยื่นประกันตัวออกไปแล้วทางครอบครัวคนเจ็บเองก็เกรง
ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยแจ้งมาทางไทยรัฐให้
ช่วยเป็นสื่อกลางในการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับ
คนเจ็บด้วยนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะเป็นลูกของคนที่มี
ทธิพล คือเนี่ยแจ้งมาทางคุณเชอรี่ผู้ประกาศบันเทิงเรา
เพราะว่าเพื่อนคุณเชอรี่เป็นรุ่นพี่กับน้องอาร์มที่ถูกยิง
ถูกยิง เออนี่เราก็ส่งทีมข่าวตามไปที่โคราชแล้วนะคะเดี๋ยว
ดูว่ามีความคืบหน้ายังไงด้วยนะคะ